อนาคตสำหรับคุณในวงการนี้คืออะไรฮะซันนี่?
ไม่ทราบเหมือนกันฮะคือผมมีอาชีพเดียว
แล้วผมรู้สึกผมโชคดีสุด

แล้วสุดท้ายมาเจอสิ่งที่ผมรักผมชอบ
แล้วผมได้ทำมันโดยที่ครอบครัวคนอื่นไม่ได้ทำอะไรเงี้ย

เมื่อก่อนคนก็ไม่รู้จักก็มีฮะมีช่วงหลัง

ทักตั้งแต่แบบทักตั้งแต่เดินเข้าประตูมา

แล้วจะเรียกลุงทำไมล่ะถ้าตู่นันทิดา เออ มีภาพอย่างวันนี้ไหมฮะ ที่ ผ่านมามีภาพอย่างวันนี้ไหม หืม

ที่ประสบความสำเร็จที่มีคนรักทั้ง เกือบทั้ง ประเทศผมยัง ไม่รู้

แล้วก็อย่างหนึ่งสิ่งที่ทำมาทั้งหมดทั้งชีวิตไม่เคยคิดเลยว่า
เราเป็นคนดูเป็นดูไม่มีหลักการนิดนึงเพราะเราไม่เคยวางแผนอะไรกับชีวิตเลย
ผมชอบเคยดู Forrest Gump ป่ะครับ อ่าอ่า
จะมีการที่เราอยากจะเป็นอะไรเราอยากจะทำอะไร
บวกกับชะตาชีวิตมันพาเราไปไหนมันสองอย่างไปด้วยกัน
เพราะสุดท้ายแล้วเราก็รู้ดีถ้าเราไปฝืนทำอะไร
สุดท้ายโชคชะตาไม่พาไปแล้วก็เผินไม่ได้อยู่ดี

ถ้าเขาอยากทำอะไรสิ่งไหนที่เขาอยากทำจริง
มันจะพัฒนาตัวเองในสิ่งนั้นมันคือหลักอิทธิบาทสี่ฮะ
ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ครับ ครับ
มีช่วงไหนในอาชีพการงานที่มันดาวที่สุดในชีวิตไหม?

ตั้งแต่เจอการแสดงนี้ไม่เคยรู้สึกว่าดาวน์เลยครับ
รู้สึกว่าชีวิตโชคดีมาตลอดเลยครับ
มีคนให้โอกาสที่ดีตลอดแล้วเจอทีมงาน

เราเจอแต่ทีมงานที่เก่งเราเจอแต่คนรอบข้างที่เก่ง
แล้วเราก็เราก็เหมือนได้โอกาสดีๆหนังดีๆให้เล่นอย่างเงี้ย
มันก็จะโผล่ไปอยู่ในชิ้นงานเขาตลอด
แล้วเวลามีคนผู้กำกับให้เกียรติเราไปไปร่วมงานด้วย

เวลาคุณเล่นบทส่วนใหญ่เราก็ จะเห็นว่าคุณมาดกวนๆมีบทไหนที่ซันนี่อยากเล่นแล้วครับ

จริงมันไม่เกี่ยวกับว่าตัวผมจะเป็น character อะไรครับ
มันคืออยู่ในบทที่ดี แค่นั้นเอง
บทที่ จริงมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เพราะว่าเราเป็นแค่ เราเป็นแค่ส่วนโหมันจะ

พออ่านผมจะเห็นถึงความตั้งใจและความรัก

เออ มันรู้เลยว่าคนนี้เขียนมาเพื่อเขาอยากเล่า อืม

ๆเขียนอย่างนี้ดีกว่าถ่ายง่ายดี เราจะเห็นหมดในนี้ครับ แค่นั้นเอง โอ้โห แววตาคุณเวลาพูดถึงงานนี่มันมีประกายนะซันนี่จริงป่ะฮะจริงป่ะฮะไม่รู้ตัวเลยจริงป่ะ ทำไม ต้องตัด แว่นเลยเหรอตัดแว่นมาตัดแว่นมา แสดงว่าแสดงว่า มันอินมัน อยู่ในสาย
ไม่ทราบเลยครับผมแค่สนใจ มันโดยไม่รู้ตัวมัน โอ้โห
มันถึงบอกว่าโชคดีเจอสิ่งนี้แล้ว
คือทำมาตั้งแต่เพื่อนสนิทนี่ประมาณ สิบสี่ ปีแล้ว

รู้สึกว่ามันไม่มีวันไหนที่ผมขี้เกียจไปออกกองภาพยนตร์

ไม่ทราบเหมือนกันฮะคือผมมีอาชีพเดียว

อืม ก็ผมจะแสดงจนกว่า
จะไม่มีโอกาสที่จะได้ทำมันแค่นั้น
ทำเป็นอยู่อย่างเดียวแล้วตอนนี้รู้สึก

เป็นความถนัดอย่างเดียวที่ซันนี่มี

แต่ว่าเรารักที่จะทำสิ่งสิ่งนี้
ภาพยนตร์ สิบเอ็ด เรื่อง ซีรีส์อีก สิบ เรื่อง

มันคือความพัฒนาจิตใจเข้าใจตัวเอง

มันต้องเข้าใจมันต้องรู้แก่นแท้
มันเหมือนเรียนมาแล้วต้องปฏิบัติให้ได้
มันไม่ใช่ว่าฝึกจนปฏิบัติให้ได้
สำหรับความคิดผมนะในฐานะนักแสดงนะ
ความมีความรู้สึกความเป็นอารมณ์มันละเอียดอ่อน อ่า
มันไม่สามารถจะทำให้เป็นกล้ามเนื้อ

พอถ้าเกิดเราข้ามความละเอียดอ่อนนี้ไป
เป็นความเคยชินปุ๊บมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง

สมมุติถ้าเราท่องกับเราคิดขึ้นมาพูดมันไม่เหมือนกัน
มันอาจจะต่างกันนิดเดียวคนดูไม่รู้ผมก็เลย

เวลาเราคุยกันอย่างเงี้ยผมจะคิดแล้วพูด

ผมเลยรู้สึกว่ามันมีความแตกต่าง
เพราะฉะนั้นผมจะท่องมาท่องมาพูดไม่ได้

มันมี มันมีเตะบอลครั้งหนึ่งที่ผมพักอกอันนี้ชั้นดีที่สุด

รู้สึกวันนั้นเข้าข้อดีเหลือเกิน
แสดงว่าไอการเล่นละครหรือเล่นซีรีส์
ช่วงเวลานั้นเราทำให้ดีที่สุดแค่นั้นในช่วงเวลานั้น
แล้วเราบางทีเราทำอย่างเดิมไม่ได้

แววตาแบบนั้นเราทำไม่ได้เพราะว่าเราผ่านอายุไป
นาอีฟเขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละ นั่นแหละครับผ่านนั้นไปแล้วแล้วมันกลับไปไม่ได้ เออเออ ครับ

ถึงเพื่อนทางนี้จะน่ารักมาก ผมก็ยังคิดถึงเพื่อนอีกคนอยู่ดี
แต่คงเป็นความคิดถึงเพียงข้างเดียว

มันทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้อย่างไอ้ล้มละลายอะไรเงี้ย

รู้แล้วว่าเราต้องจริงจังกับสิ่งที่ที่จะมาต่อแล้ว

อะไรที่มันตกต่ำหรือว่าลำบากที่สุดในช่วงนั้น

แล้วก็จะมีเรื่องหลายๆเรื่องที่เจอคนที่มาหาที่โรงเรียน
มาทวงหนี้ของคุณแม่แล้วมาหาเราอะไรเงี้ยก็มี
แล้วก็มาบางทีที่กลับบ้านไปแล้วแบบ
ไฟดับหมดเลยอะไรเงี้ยก็ถามว่าแม่ไฟดับตั้งแต่เมื่อไหร่
บอกอ๋อไม่มีเงินจ่าย แค่นั้น ครับ

นานจนแบบตอนเข้าวงการแล้วก็ยังมีเรื่องนี้มัน
มันเป็นเหมือนปลายของปัญหาก็ยัง ติดมาด้วย

ผมรู้สึกแค่ว่า มัน อะไรที่ มันไปนั่งเสียใจ
หรือฟูมฟายหรืออะไรมันไม่เกิดประโยชน์

ก็คืออะไรที่สามารถทำได้ทำ

การเป็นลูกคนเล็กทำให้ซันนี่

โดยผม ไม่ได้ขอก็กลายเป็นว่า อ๋อ

โดย อัตโนมัติ เพราะว่าเขาจะทำเขาจะรู้สึกว่าแต่ละคนน่ะ

บางทีเขาอาจจะเสียสละตัวเอง
เพื่อทำให้ผมได้ทำหน้าที่

ผมคิดมาตลอดว่าบางสิ่งบางอย่าง
ที่เขาไม่สามารถทำตามความฝันเขาได้

แล้วผมรู้สึกผมโชคดีสุด

ผมรักผมชอบแล้วผมได้ทำมัน

ผมรู้สึกว่าผมก็ติดหนี้เขาทั้งชีวิตอยู่ดี

คุณต้องคุยกับตัวเองให้เข้าใจก่อนว่า

คุณจะบอกว่าคุณมีปัญหาแล้วคุณทำอะไรก็ได้จริงๆเหรอ

อื่นๆ เมื่อก่อนก็จะมีความไม่เข้าใจคนบาง
แต่ตอนนี้พยายามจะเข้าใจคนมากขึ้นแค่นั้นเอง

ถ้าเราตั้งตั้งใจ

แล้วก็ทำสิ่งที่ถูกต้องตลอด
ช่วยเราครับ ให้เราได้ดี อะไรแบบนั้นใช่ครับ ไม่อับจน
ทำดีไม่เห็นได้ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันต้องทำครับ แค่นั้นเอง อ่า ค่ะ
เรื่องเหล่านี้หรือว่าวิถีคิดแบบนี้ฮะซันนี่ ครับ
ใครปลูกฝังซันนี่คุณพ่อคุณแม่มาหรือครอบครัวมา มันด้วย กันหมดนะ มันทุกอย่าง
หล่อหลอมมาเหรอ ใช่เพราะว่าเราเจออะไรมาบ้างอย่างเจอเพื่อน
เพื่อนติ๊งต้องของของที่ผมเจอเนี่ย มันก็ช่วยหล่อหลอมให้เราเป็นคนแบบนี้ฮะ
มันทั้งตัวเราเองด้วยพ่อแม่พี่น้องสิ่งที่ เราเจอครอบครัวที่เราเจออืม
ยิ่งเราเจอคนแปลกๆหรือคนเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เราสามารถคบหาได้เลยนะ
คุยด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราถ้าเราเข้าใจเขาเราเรียนรู้อะไรจากเขามัน
คือสาระมันหาได้ทุกที่มันไม่ใช่ว่าเราต้องดูหนังสารคดีจึงจะได้สาระ
การ์ตูนปัญญาอ่อนก็มีสาระให้ชีวิตได้ ถ้าคุณมองหาสาระจากมัน

ใช่ไหม มัน ผมเป็นคนมีสาระและดูดีมากเลยนะ
จริงอาจจะปัญญาอ่อนก็ได้แล้วแต่คนไม่รู้ มันเป็นอัตโนมัติใช่ไหม

เริ่มจากเรื่องเลยว่าเราเชื่อในสิ่งที่ถูกต้อง

หลักเนี้ยแล้วมันจะพาไปในทิศทางอื่น

เพราะฉะนั้นย้อนอดีตหรือว่าก้าวไปอนาคตก็จะไม่ทำเลย ไม่
ไม่ไม่ก็อยู่กับสิ่งที่เป็นนี่แหละ

ถ้ามันจะโดนอะไรไม่ดีหรือทำให้เรามีชีวิตแย่ลงหรือเสียใจ

โอ้เก่ามากโคตรเก่าเลย

จดจำเหรอถ้าจะให้จดจำ
จดจำว่าผมสามารถเป็นตัวอย่างที่ดี
ในการที่จะทำดีให้ให้มีประโยชน์ต่อคนอื่นได้อะ
ช่วยเหลือคนอื่นได้เสียสละตัวเองเพื่อคนอื่นได้

อยากให้เขาเอาแต่ด้านดีและชีวิตเขาพัฒนาขึ้นครับ

สิ่งที่เขาด่าเขาเกลียดผมทำให้เขาคิดได้

แล้วเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในแง่หนึ่งเนี่ย

ไม่ต้องกลัว คนด่าผมว่าคุณโดนแน่นอน
แล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเนี่ยผมยอมผมยอมแลกดาวผมได้เลย แล้ว อืมอืม
ถ้าคุณดีขึ้นได้ คุ้ม อ่า คุณคือผู้ชายอายุ สามสิบแปด ที่ผมหลงรัก
เหรอครับผมนี่รักผม แล้วเหรอฮะ ตอน อยู่ในห้วงความรักเป็นยังไงบ้างฮะ ผมทำ มา ผมสัมภาษณ์มา เยอะคุณก็วิงวิงรัก
กันจริงหรือเปล่าวาววาวขอบคุณมากครับคุณซันนี่ขอบคุณนะครับ เอาเอา สวัสดีครับผมซันนี่สุวรรณชานนท์ครับ ใกล้ไปใกล้ไปครับพี่ใกล้ไปครับพี่ใกล้ไปพี่ พร้อมสี่สามสอง สวัสดีครับผมซันนี่สุวรรณ
ขอทีครับผม ไม่มีเสียงนะอ้อม เสียงเป็นไงนุ่มไหม ไม่มีเสียงเข้าใจผมพูดทำไมอะ เสียงเสียงเสียงสี่สามสอง สั่งได้เลย
เสียงไม่มีเสียงไม่มีเสียงไม่มีเสียงสี่สามสอง
สามสี่สามสอง